เป็นเรื่องราวของคุณป้าเล็กนะคะเป็นหญิงสูงวัยแล้วนะคะ ครับ
สภาพความเป็นอยู่ก็ลำบากแต่ว่าใจดีมากนะคะ
เลี้ยงสุนัขจรจัดกว่าห้าสิบตัวค่ะ
โพสต์คลิปวิดีโอรวมทั้งภาพนะคะของวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา
เป็นการนำข้าวสารน้ำดื่มและเงินจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือป้าเล็กนะคะ
หรือว่านางสาวสมพรแซ่ตันอายุห้าสิบเอ็ดปี
อาศัยอยู่ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ในซอยหนองน้ำเย็นเจ็ด
ตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
มีอาชีพก็คือเก็บของเก่าขายนะคะ
สภาพความเป็นอยู่ยากลำบากค่ะไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้
อีกทั้งยังรับเลี้ยงสุนัขจรจัดกว่า ห้าสิบ ตัวภายในบริเวณบ้านของตัวเองด้วยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้สมาชิก เฟซบุ๊ค คนนี้ก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อีกครั้ง
เป็นการช่วยเหลือนำแผงโซลาเซลล์ไปติดตั้งไฟฟ้าให้ที่บ้านคุณป้าเล็กเลยนะคะ
เป็นการติดตั้งฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อให้คุณป้าเล็กได้มีไฟฟ้าใช้นะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่เรื่องราวนี้ออกมา
ชาวเน็ตจำนวนมากก็เข้าไปชื่นชมตามระเบียบกับการทำความดีของคนกลุ่มนี้นะคะ
ด้านสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยังคุณสุวิทย์สลับศรีเป็นหนุ่มใจบุญเจ้าของ เฟซบุ๊ค คนดังกล่าวเปิดเผยว่า
ตนกับแฟนและเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก ได้รวบรวมเงินจำนวน หกพันเก้าร้อย บาทไปช่วยเหลือป้าเล็ก
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา จากการสังเกตสภาพความเป็นอยู่ที่ บ้านคุณป้าเล็กเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้บอกไปแล้วนะคะ ครับ อ่าฮะ
แต่ว่ามีการเลี้ยงสุนัขจรจัดไว้ประมาณห้าสิบตัวรวมถึงแมวแล้วก็ไก่ด้วย
กิจวัตรประจำวันของป้าเล็กก็คือทุกวันจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงนำข้าวไปให้สุนัขตามข้างทางพร้อมกับเก็บของเก่าไปด้วย
นอกจากดูแลสุนัขจรจัดภายในบริเวณบ้านของตัวเองแล้วก็ดูแลสุนัขจรจัดที่อยู่ข้างทางด้วยนะคะ
พร้อมกับให้พัดลมไฟฟ้าเสียบแบตเตอรี่ไปอีกหนึ่งตัวด้วย
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขามาบตาพุธชื่อบัญชีนางสาวสมพรแซ่ตันนะคะ
เลขที่บัญชีค่ะ หก สี่ สี่ สี่ ห้า หก สอง หนึ่ง สอง สาม

ขอให้ร่ำรวยนะ